เปิดครัวต้อนรับเชฟร็อกกล้ามล่ำ

ที่สร้างความพลิกล็อก

ใช่แล้วจำได้แล้วที่เห็นดาราไปสั่งบ่อยนะ